ดาราเนี่ยนะเขาไม่ได้มีหน้าที่เป็นดาราแค่อย่างเดียว
แต่ก่อนจะไปถึงข่าวนั้นเรามีเรื่องของความสวยไหม
จะบอกว่านี่เขาไม่ได้มีดาราแค่อย่างเดียว

เขามีความหลงไหลด้วย
มีความชื่นชอบในกิจกรรมต่าง

ชื่นชอบการเล่นเวคเซิร์ฟสุดเลย
ล่าสุดลงแข่งในฐานะนักกีฬาท่านหนึ่งไปแล้ว
เลิศเหมือนกันเนอะ เล่นเก่งจนได้เป็นนักกีฬา
ต้องบอกว่าแซมมี่เนี่ยเขาเริ่มเล่นเวคเซิร์ฟจากเทรนด์ค่ะ

อ่า ตอนนั้น กระแสแรง เออนะ ใช่นะ

พอติดใจแล้วอุ้ยมันเกิดมาเป็นคอนเทนต์มากมายอย่างที่เราได้เห็นกัน

ประเดิมสนามแรกที่ประเทศไต้หวัน
คว้าอันดับที่สี่มาเป็นรางวัลให้กับตัวเองด้วย

อีกอันดับเดียวได้ยืนโพเดียมแล้วนะ

มี่บอกก่อนลงสนามอุ๊ยฉันก็กลัวเหมือนกัน
แต่พอแข่งแล้วมันสนุกเหมือนกัน
ตื่นเต้นตื่นเต้นแบบตัวสั่นไปหมดเลย

ความรู้สึกนี้มีครั้งล่าสุดสมัยประกวดไทยซุปเปอร์โมเดล
แต่ไม่ว่าจะสั่นยังไงก็สู้นะคะแต่ยังไม่ชนะ
ที่สี่เนี่ยเรียกว่ามันเปิดตัวแล้วมันปังอยู่
ส่วนหลังจากนี้ค่ะแซมมี่เอาจริงนะคะ
เดี๋ยวจะมีแข่งที่ประเทศไทยเร็วนี้ด้วย
ประเทศก็จะบินมาแข่งที่เมืองไทย
เดี๋ยวเราไปเช็คร่างกายแล้วก็จิตใจของนักกีฬาสุดสวยคนนี้กันหน่อย
บินมาแข่งเมืองไทยเหรอหลากหลายประเทศเหรอ

ก็จากไต้หวันฮ่องกงเขาก็จะบินมาแข่งที่ไทยเหมือนกัน
ซึ่งแบบ มันก็จะกดดันมากขึ้นแล้วว่าแบบ
มันต้องโพเดียมแล้วเราก็ไม่อยากให้เสียชื่อเจ้าบ้าน
แล้วก็ทำให้เต็มที่แหละมันอะไรก็เกิดขึ้นได้
ก็อาจจะต้องมีการสวดมนต์และการบนบานเกิดขึ้น
แซมมี่ฉันว่าเธอแต่งตัวธรรมดาไปแข่ง
เธอต้องใส่สบายใส่มงกุฎใส่อะไรเข้าไป

กรรมการจะบอกว่าเธอมันลำบากเกินไปถอดออกเถ
ยังแต่งตัวธรรมดาไปมันรายได้ที่สี่
หน้าใส่มงกุฎไปสนับฉันให้ที่หนึ่งปัง
คุณผู้ชมค่ะในงานเดียวกันนี่แหละเจอสาวอีกคนนึง
คุณแอร์พันธิราค่ะยังรู้สึกว่า

ใช่ คนสมัยนี้รวดเร็ว
ทำไมคือผอมอะไรขนาดนี้หุ่นดีไวมาก
คุณพลอยอย่าพูดละเอียดละอิจฉาขนาดนั้นไม่เอาไม่เอา
นเนี่ยค่ะเล่าประสบการณ์สุดยอดของคุณแม่หลังคลอดมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
ลูกร้องบ้างแหละลูกนอนไม่หลับบ้างแหละ
แอร์เนี่ยบอกว่านี่คือสุดของชีวิตว้าวแบบนี้เลย
แต่อย่าคิดว่าจะเข็ดนะคะเพราะว่านี่คือลูกคนแรกแอร์บอก
ว่าเดี๋ยวคนที่สองมาแน่ ติดใจ ในความเป็นคุณแม่เลยค่ะ เอา ล่ะ
โอเคละเออเริ่มจับจุดได้แล้วว่าเออฉันจะต้องเป็นยังไง
มีแต่ว่าขอไปดูเลิกก่อนได้ป่ะคะ
คือแบบเออมันจะชงกันไหมปีหน้าหรือปีใด

พอเราเลี้ยงเด็กผู้หญิงมาก็เริ่มรู้สึกว่าอยากเลี้ยงเด็กผู้ชายแล้ว
เออแต่ว่าก็แล้วแต่อะไรก็ได้เพราะว่า

ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องไปดูเลิกใส่ตัวอ่อนก่อน
ถูกต้องว่าแบบชงกับพ่อแม่ไหม

แบบเขาเรียกว่าเสริมหนุนนำพ่อแม่อะไรอย่างนี้

เดี๋ยวก่อนนะคะอันนี้คือลักษณะของคนมีลูกเหรอคะ

เหมือนแบบว่าไม่เคยมีลูกเลยคุณผู้ชม

หน้าเนี่ยที่อ้วนเนาะก็ไม่ออกเลย
ใช่น้ำหนักเขาเหลือแค่สามสิบเก้าคือผอมกว่าตอนที่ จะท้องอีก
คือต้องบอกว่าเคล็ดลับของเขาเขาบอกเอาไว้ว่าให้นมลูก
นมลูกแล้วเดี๋ยวมันจะลดลงไวมาก

ลดจริงแต่เราก็กินหนักไง มันก็เลย